ไหนว่าเก้าโมงที่จะมารายงานตัวสำหรับโยคีปอและเบิร์ต
ค่ะไม่รู้ว่าเก้าโมงหมายถึงเก้าโมงออกจากราชบุรีหรือเปล่า
แล้วเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยเที่ยงครึ่งจะมาถึงใช่ไหม
นี่พนักงานสอบสวนบอกว่าถ้าไม่มารายงานตัววันนี้นะ
เพิกถอนนายประกันทันทีนะจ๊ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ
แต่ที่แน่ที่สพเมืองนนทบุรีมีความเคลื่อนไหว
ไม่ว่าจะเป็นสสเต้จะเป็นลุงนิดลุงนิดคือคนที่หาปลา
แล้วในคลิปนั้นกลายเป็นว่าคนไปด่าเยอะ
ทำไมไม่ช่วยตังโมทำไมไม่ช่วยตังโม
นี่ค่ะลุงนิตมาแล้วมาถึงที่สพเมืองนนทบุรี
เพราะว่าพนักงานสอบสวนเชิญลุงนิตมามาให้ข้อมูลหน่อยค่ะ
นี่คือนายวินิตรีปัญญาเป็นคนหาปลา
แล้วสสพี่เต้เนี่ยเอาคลิปมาแชร์
บอกว่าเนี่ยดูสิมีคนพายเรือไปตรงนั้นน่ะ
แล้วก็ไม่ยอมช่วยไม่ยอมช่วยคุณตังโมจากในคลิปนี้เลยนะคะ
ทีนี้พอตำรวจสอบลุงนิดเนี่ยลุงนิดบอกนะว่า
ไอ้ที่อยู่ในน้ำน่ะมันคือขอนไม้จริง
ขอนไม้ประมาณเมตรหนึ่งไม่ใช่คุณตังโม
แล้วภาพที่กล้องวงจรปิดที่เห็นน่ะมันมีคำถามไงว่า
ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นขอนไม้ก็ต้องพายไปเลยสิ
ทำไมดูแบบพายวนดูเข้าไปแล้วก็ออกมาเข้าไปแล้วก็ออกมา
ซึ่งลุงนิตบอกว่าที่ผมพายเรือไปแล้วก็พายเรือกลับ
ผมมาเห็นขอนไม้แล้วกลัวไงว่าขอนไม้
มันจะมาลอยมาพันกับตาข่ายที่ผมวางดักปลาเอาไว้
ผมก็เลยพายเรือไปไปดันขอนไม้ออกให้มันพ้น
มันก็เลยดูเหมือนกับพายวนไปหลายรอบ
ส่วนเรื่องของการแจ้งความเอาผิดคนที่กล่าวหาตน
เอาจริงนะลุงนิดบอกคนมาด่าผมเยอะเลย
เหมือนกับคนเห็นคลิปเมื่อวานนี้ที่แชร์กัน
แล้วก็กลายมาหาว่าผมใจดำ

ทีนี้ค่ะในมุมของลุงนิดลุงนิตบอกว่า

ว่าจะแจ้งความจะเอาผิดจะอะไรยังไงไหม
เพราะว่าคนในโซเชียลด่าทอเยอะมากจริง

ที่เขาบอกว่า ผมเห็นคนแล้วผม
ไม่ช่วยเขาผมพายเรือหนีเขาด้วย
ความรู้สึกอะที่เขาพูดมาอย่างนี้

ถ้าเจอผมก็ ก็จะพูดว่าอย่างนี้ครับ
ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่แตงโมอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมีประโยคปิดท้ายด้วยนะบอกว่าถ้าพี่สงสัยผม

ลุงนิตบอกแบบนี้ นะครับลุงนิตถูกคำถามว่าจะรอเจอกันไหมครับ
เจอใครเจอสสเต้ไงคุณ
เพราะท้ายที่สุดเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสสเต้ก็เดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเหมือนกันนะฮะ
สสเต้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกผมยังมั่นใจในข้อสันนิษฐานของผม

เพราะสามารถลอยถวนน้ำได้และจุดนี้เป็นจุดเดียวกันกับที่พบศพของคุณตังโม
และข้อสันนิษฐานว่าคุณแตงโมจมน้ำตื้นด้วย
แล้วเราก็บอกเมื่อกี้ลุงนิดเขามาแล้ว
ลุงนี้เขายืนยันว่าเป็นขอนไม้สสเต้จะยังไงต่อ
สสเต้บอกว่าถ้าหากกรณีที่วัตถุในคลิปเป็นขอนไม้จริง
ผมก็ยังเชื่อว่าขอนไม้ที่ลอยถวนน้ำได้
จะต้องมีมือคนมาเกาะเกี่ยวเอาไว้
และพยายามจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนนึง

ยังไงก็ตามผมจะเอาคลิปนี้เป็นหลักฐาน
ให้กับตำรวจสพเมืองนนทบุรีนะฮะ ใช่ค่ะ